ผม มา เทรนสาวๆเลยไหมครับ

แล้วเราก็เรียกว่ามาพูดเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรอย่าง
ประมาณนี้ เทคนิคอะไรยังไงไปบ้าง
พักผ่อนเพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์

ถ้าเกิดว่าใครทำสามอย่างนี้ไม่สมดุลก็ต้องมีอาหารเสริมบ้าง

ก็อย่างที่บอกไปว่า
ให้น้องๆทุกคนเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
เพราะว่าการเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็แบบว่า
อยากจะเข้ามานะแต่บางทีอะคนที่ตั้งใจจะเข้ามาบางทีแบบระหว่างทางอะไปเจอความถนัดของตัวเองอย่างอื่นเลย
อันนี้ก็อยากให้น้องๆทุกคนที่เข้าประกวดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีที่สุด
แล้วก็ระหว่างทางเผื่อเจออะไรที่ตัวเองถนัดบางที อาจจะไม่จำเป็นต้องไปจบที่ เล่นละครหรือว่าอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นทางอื่นก็ได้ก็ ขออวยพรให้น้องๆทุกคนโชคดีครับเป็นกำลังใจให้
มาพี่เรื่องพี่เกตของเรา เออ ได้ดูด้วยฮะออกอากาศไปแล้ว ด้วย ครับผม เราได้ดูเทปที่ผ่าน มาไหมครับ เออ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาเลื่อน มาเลยนะ เอ้ย ครับผมก็อะไรนะ เขาเลื่อนมาเลยที่ เพราะตอน แรกมันเป็นวันที่สิบแล้วก็เลื่อนมาออก เขาเลื่อน เขาเลื่อนออกอากาศมาให้ เร็วขึ้น เลย
เลื่อนมาแล้วให้ พี่ๆมาถามผมอย่างเงี้ย ก็เอาจริงๆเลยไม่ไม่ได้ดู ใช่
แต่ว่าแต่ว่าก็รู้เรื่องของ กระแสอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะตั้งแต่

ที่จริงๆเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเรื่องกระแส

ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้พูดตรงๆเลยว่า
ถ้าถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่ได้มาถามผมเลยไงเนี่ย
มันเป็นเรื่องของอดีตผม ด้วยด้วยด้วยความสัตย์จริงของผม
ผมไม่ค่อยอยากพูดเรื่องอดีตเท่าไหร่
แต่ก็ถ้าถามว่ายอมรับว่าใช่ไหมก็

จริงเรื่องผลกระทบผมขอพูดนิดนึงว่า
ผมก็ต้องคือผมเสียใจอย่างหนึ่งว่า
เสียใจแล้วก็อยากขอโทษสำหรับคนที่อยู่รอบตัวผม
คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้แล้วก็ขอโทษคนที่รักผม
คนที่ผมรักแล้วก็คนรอบตัวเขา
หรือว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ข้างๆผมอะไรเงี้ย
บางทีมันมีผลกระทบทำให้เกิดความคิดมาก
เกิดความไม่เข้าใจหรือว่าเกิดความกังวลใจอะไรเงี้ย เอออันนี้อันนี้
อันนี้เราก็เสียใจที่มันมีผลกระทบตรงนี้ด้วย
ตัวพี่เกรทเองเรา คิดว่าคิดมาก่อนไหมครับว่ามันจะกลายเป็นแบบบานปลายถึงขั้นแบบกลายเป็นดราม่า ใช่ใช่
มีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่เข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะขนาดนี้
ไม่คิดเลยครับไม่คิดแล้วก็สุดท้ายหลายๆอย่าง
พอเมื่อเมื่อพอแบบ มีกระแสมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คืออย่างหนึ่งพอมันมีกระแสมากระทบตัวเราแล้ว
จริงตัวตัวผมเองอะนะผมพูดตรงว่าผมไม่ได้ไปเปิดดู
เปิดอ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็พอจะรู้ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง
ก็ได้แต่คิดว่าที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องของคนสองคน
แล้วก็คนอื่นคงไม่ได้มารู้อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ได้แค่ปล่อยให้ผ่านไปโดยที่ไม่ได้คิดไม่ดี
หรือว่าโกรธหรือว่าอะไรแต่ว่ามันก็เสียใจ
แต่ก็โอเคต้องปล่อยให้มันผ่านไปเพราะมันเป็นอดีต
ว่าถ้าพูดเรื่องอดีต แฟนน้องเขามาโพสต์ไหมคะ
เห็นนะครับเห็นหลังจากวันที่ผมสัมภาษณ์ไป

คือผมกับน้องเขาอะไม่เคยมีอะไรที่ไม่ดีต่อกันเคย
ตามงานบ้าง นานมากแล้วไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีต่อกันเลย อืม
ดังนั้นผมไม่รู้ว่าน้องเขาโพสต์ถึงผมหรือว่าโพสต์ถึงใคร
อันนี้อันนี้พอเราเมื่อเราไม่รู้ปุ๊บแล้วเราไม่ได้คิดว่าเขาว่าเราอยู่แล้ว
ก็ปล่อยไปอันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆ
เอ่อ คือจริงๆ ได้เคลียร์กันไหม

จริงผมว่าณตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนด้วยเนาะ

แต่ว่ามันเป็นอดีตไปแล้วอะ

ผมว่าถ้าถ้าสมมติยิ่งยิ่งพูดอีก
มันจะยิ่งเป็นการทำร้ายกันทั้งคู่
เพราะผมเชื่อว่าน้องเขาแล้วก็น้องทั้งสองคน
เขาก็อยากให้จบแล้วจริง
แล้วผมเชื่อว่าคนรอบตัวของเขา
แล้วก็ในส่วนของผมในคนรอบตัวของผม
คิดว่าไม่อยากจะให้มีเรื่องอดีตอะไรพวกนี้

จากเรื่องนี้กระทบกับคนของเราด้วยไหมคะพี่เกรท

มันกระทบเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ยเออ

มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องในวงการเรื่องข่าวคราวอะไรเงี้ย
เขาก็อาจจะ ไม่คุ้นชินกับเรื่องพวกนี้มากนักอะไรเงี้ยครับ

ก็จริงๆเขาก็มีแบบว่าเสียใจเหมือนกันอะไร

ไม่เข้าใจในเรื่องในเรื่องของข่าวว่าทำไมถึงถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
คือเราอยู่ตรงนี้มาเราก็เข้าใจเนาะ
ถึงเราจะเสียใจแต่เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็
แล้วก็เข้าใจก็ได้พูดคุยกันนะครับ

พ่อผมแม่ผมอะไรเงี้ยก็ก็ยังแบบ
ยังไม่ไม่เชิงไม่เข้าใจแต่ว่าเขาก็กลัวว่าเราเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าจริงแล้วตัวผมเองผม
ไม่ได้คิดอะไรแล้วจริงๆคือเราเสียใจที่
เราเสียใจที่มันกระทบความรู้สึกคนรอบข้างที่ทำให้เขา

กลัวว่าเราจะเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยบอกพ่อบอกแม่เราด้วย อืม
ผมว่ามันเอางี้แล้วกันคือ

เรื่องดีมั่งไม่ดีมั่งหรืออะไรก็ตามแต่
ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสิ่งที่มันเคยผ่านมาแล้วมา

และชีวิตมันก็ต้องเดินไปข้างหน้าไม่ว่าใครก็ตาม
ผมว่ามันก็น่าจะโอเคแต่มันอยู่ที่ใจเรามันก็ต้องมันก็ต้องดีก่อน
ประมาณนั้น ครับผม ครับ อะขอ อีกเรื่องหนึงนะคะ กับเรื่องที่ มัน เรื่องหนึ่ง เรื่องราวดี มีข่าว มันมีข่าวลือ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงชื่อ ดังไปเตะ บอลต่างจังหวัดนักแสดงวนนักแสดงที่เป็น
เตะบอลกันแล้วแบบว่า อ่าง แตก ผ้าม่าน ผ้าม่าน ฉีก เตะกันจนห่างอ่างแตกอ่าง แตก อ่าง ฉีก
เพราะเราหนึ่งเราชอบเตะ บอล เออเรา เราถูกเรา เออเรา ก็ถูกเออเราแล้วเราเคย ไปแต่งไปเตะต่างจังหวัด มาอะไร

ใช่ feel นั้น feel นั้นเป็น feel นั้นแต่เป็น ฉีก ยังไง เอ คนก็ อ๋

คืออะไรแบบเนี้ยนะ อยากให้คนที่
อยากให้คนที่เริ่มเริ่มอ่านข่าวหรือเห็นพาดหัวเนี้ย

เห็นปุ๊บคิดว่าเป็นผมเลยนะ
ต้องมีวิจารณญาณในการรับชมนะฮะ เออ
คือตัวผมเองหมายถึงว่าที่ไปเตะบอลต่างจังหวัดไหมอะไป
แต่ว่าเตะอ่างแตกเนี่ยเราไม่เคยเตะบอลในอ่าง
เราเราไปเตะฟุตบอลจริงๆพวกผมคิดดีด้วยนะ

อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาแปดเปื้อนพวกผมเลย
ไม่มีแน่นอนไปเตะบอลอ่างแตกอะไรอย่างงี้ไม่มีแน่นอน

ที่ไหน เสียเหงื่อในสนามอย่างเดียว พอแล้ว
เสียเหงื่อในสนามอย่างเดียวใช่ครับผม
มีอ่างแตกผ้าม่านขาดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่มีไม่มี

เกรทวรินทร์นำโด่ง เลยจ้ะชื่อแรกติดหู เลยเลย ชื่อแรกเออมาวินตลอดเลย เออว่ะ

แต่ว่าเข้าใจได้อะ อืม

ผมถึงบอกไงว่าให้มีวิจารณญาณนิดนึง
เพราะว่าบางทีแบบคนเห็นปุ๊บเขาก็จะ
แบบนิดเดียวอะเออผมพูดอีกนิดนึงได้ไหมอะเรื่องขอพูดเรื่องร้านทองหน่อย เอ
คือคือตอนนี้ที่ที่ที่ร้านเนี่ยมี Facebook ปลอม
อ๋อนี่เปลี่ยนประเด็นเองเลยเหรอครับ เฮ้ยมันสามารถปะวะ ได้ อะได้ได้ ได้ เมื่อกี้เคลียร์แล้ว เมื่อ กี้เคลียร์ อ่าอะมาที่เรื่องเรา เอา เอา ยืนยันอ่าสรุปว่าไม่ได้ทำอ่างแตก

ที่บ้านมีคนเอารูปครอบครัวไปใช้
แล้วก็เป็นแบบคุณคนนั้นคุณคนนี้ที่เป็นเจ้าของ Facebook อะไรก็ไม่รู้อะ
เอารูปเราไปใช้แล้วเขาก็ขึ้นต้นว่า
วันนี้เฮียเปิดร้านทองวันแรก
ใครพิมพ์คำว่ายินดีด้วย
แล้วจะแจกเงิน สามพัน หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตัวผมเองอะตอนที่ผมเห็นข้อความอะ

เขาคงรู้สึกว่าเราจริงๆอะ
เพราะมันเป็นรูปครอบครัวแล้วผมก็ยืนยิ้มอยู่อย่างเงี้ย

และขนาดผมเองเอารูปแคปรูปเนี้ยไปโพสต์ใน ไอ จี อะ
ก็ยังมีคนมายินดีด้วยใน ไอ จี
ใช่ก็คือคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผมโพสต์ไปว่ามันมีคนแอบอ้าง
ก็อย่างนี้แล้วกันสรุปคือตอนนี้มีเฟซบุ๊กเอารูปผมไปใช้
เอารูปครอบครัวไปใช้แล้วก็แล้วก็เหมือนโยงเข้าว่าถ้าใครพิมพ์คำนี้เข้ามา

หรือว่าจะโยงเข้าไปในเกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ยังไม่ได้สร้างความเสียหายกับที่ร้านโดยตรง
แต่ว่ามันมันเสื่อมเสียที่ที่เขาเอารูปเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี
แล้วก็ตอนนี้ก็แจ้งความแล้ว แจ้งความแล้วแล้วก็ รอดำเนินการ
ถ้าสมมติว่าถ้าไม่หยุดเพราะว่ามันมีหลายคนมากอะไรเงี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปถ้ายังไม่หยุดจะไปแจ้งเกี่ยวกับที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย ครับ อ่าใช่ใช่ แสดง ว่ามีหลาย account เลย ที่ผ่านมา

มากพี่คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ก่อนที่จะไปแจ้งความก็มีสามสี่อะ
แล้วแจ้งความแล้วมีคนส่งมาให้ดูเรื่อยๆว่าว่ามีอีก
มีเฮียนั่นเฮียนี่บางคนบอกว่ายินดีกับเฮียบอยที่เปิดร้านทองอะมีอย่างนี้ด้วย เจ็บตรงนี้ จะมีไปทักกับเขาไหมคุยกับเขาไหมว่า อย่าทำนะหยุดทำนะอะไรอย่างเงี้ย ยังยังไม่ได้คุยไม่ได้

กับน้องสาวผมก็ เลยเลยไปแจ้งความไว้ก่อน เอาเอาหลักฐาน ทุกอย่างไปให้เขาดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อืม ทางเจ้าที่เขาบอกว่าไงบ้างคะสา
อย่าทำหน้าหยุดทำหน้าเลย
ยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่ ชัดเจนแต่ว่ารับเรื่องไว้ว่าว่าเราโดนแอบอ้างนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ อยากบอกนิดนึงอะไร เงี้ย ความจริง อ๋ออืม อ่า อะฝากบอกแฟนๆแล้วกันอย่าหลงเชื่อนะถ้าเป็น รูปเรา เอออย่าหลงเชื่อนะแล้วก็แบบว่าเวลาแคปชั่น
อะไรอยากให้อ่านกันให้จบ กลับมาข่าวสองกัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่า เออ
ที่ที่ที่ลงไปอะคือแบบว่าอยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุจริต
ก็คืออยากให้อยากให้ให้ดูนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนทำมาหากินโดยแบบที่เอาง่ายเข้าว่าอะไร
โดยไม่นึกถึงว่าคนอื่นเขาจะเสียหายยังไงก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะพี่เกด อ่าไม่แต่งนะ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ